มาดูกันต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะก็คือเรื่องของการตรวจสอบรถหรูด้วยนะคะ
ซึ่งทางด้านของฝ่ายกฎหมายวัดปากน้ำภาษีเจริญก็ระบุว่าตอนนี้ทางวัดได้รับแจ้งจากทาง ดี เอส ไอ แล้วค่ะ
ว่าจะเข้ามาตรวจสอบรถหรูขณะเดียวกันทางด้านของนายกสมาคมนักวิชาการเพื่อพระพุทธศาสนา
ออกมาระบุนะคะว่าไม่เห็นด้วยถ้าหากจะต้องมีการทำประชาพิจารณ์เกี่ยวกับประเด็นการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชค่ะ
นายเสถียร วิพรมหา นายกสมาคมนักวิชาการเพื่อพระพุทธศาสนาหรือสนพ.
กล่าวถึงกรณีที่มีกระแสข่าวว่ารัฐบาลเตรียมทำประชาพิจารณ์ในเรื่องการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชว่าทางสนพและภาคีเครือข่ายไม่เห็นด้วยถ้าหากมีการทำประชาพิจารณ์
เพราะอาจจะทำให้เกิดข้อพิพาทแตกขยายมากขึ้น ส่วนกรณีที่นายกรัฐมนตรีออกมากล่าวว่าเรื่องความขัดแย้งของคณะสงฆ์ควรให้พระสงฆ์จัดการกันเองนั้น
ก็เห็นด้วยกับความคิดนี้ เพราะว่าปัญหาของคณะสงฆ์ที่เกิดขึ้น องค์กรปกครองสูงสุดของคณะสงฆ์หรือมหาเถรสมาคม ต้องออกมาแสดงความชัดเจน แล้วก็ชี้แจงถึงปัญหาให้สังคมได้รับรู้
ถ้าปล่อยให้คลุมเครือสังคมจะมองว่ามหาเถรสมาคมขาดประสิทธิภาพ ในส่วนของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือพศก็ต้องออกมาแสดงจุดยืนให้ชัดเจนและชี้แจงให้สังคมรับรู้ด้วยเช่นกันค่ะ
ถ้ารัฐบาลยังไม่รีบแก้ไขและปล่อยให้เรื่องยืดเยื้อต่อไป จะทำให้เกิดความแตกแยกมากขึ้น
ที่สำคัญชาวพุทธทั่วโลกกำลังจับตาดูการทำงานของรัฐบาล
ดังนั้นรัฐบาลควรมีวิธีปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชอย่างรอบคอบและยุติที่มาของปัญหาให้ได้โดยเร็ว
ด้านนายสมศักดิ์โตรักษาฝ่ายกฎหมายวัดปากน้ำภาษีเจริญบอกว่า
เพื่อสอบถามเรื่องรถเบนซ์ของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์แล้ว
ซึ่งทางวัดก็จะชี้แจงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ